บ้างโอ้โหบุคลากรก็ใช้คุ้มจริงนะ

ครูน้อยร้อยตำแหน่ง

คนนี้เขาบอกว่าโอ้โหทำหน้าที่หลายอย่างเหลือเกินนะครับ

แถมยังควบตำแหน่งรักษาการท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอีกหนึ่งตำแหน่งด้วย
คุณผู้ชมลองดูนี่ฮะครูคนเดียวนะครับ

เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับคุณผู้ชมที่ถูกแชร์ออกมาจากครูผู้ช่วยของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสะแก้ว
โพสต์เอกสารแต่งตั้งนะครับ
แล้วก็มอบหมายการปฏิบัติหน้าที่ราชการของบุคลากร
ภาคเรียนที่สองทับสองพันห้าร้อย
มีการแต่งตั้งตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล
หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ
หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ
หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป
ให้กับนางสาวพรพิมล
เดี๋ยวนะคือไม่มีคนทำงานหรือว่าร้อนเงินค่ะ
อะไรนะฮะไม่มีคนทำงานครับ
แล้วที่ทำเนี่ยน่าจะได้เงินเดือนตำแหน่งเดียวด้วย เอออีกทั้งยังพบว่า โอ้ยเห็นใจเลยอะ
เอกสาร แต่งตั้งบุคลากรนี้นะครับก็คือนางสาวพรพิมลอีกนั่นแหละครูผู้ช่วย เออแต่มันต้องทำไงตามระเบียบราชการมันต้องทำนะครับแล้วก็ยังควบตำแหน่งนี่เห็นไหมครับ ควบตำแหน่งรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียน
ด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาโพสต์นี้นะคุณครูระบุข้อความบอกว่า ขาเข้าคุกไปหนึ่งข้าง เดินตามรอยพศนั่นนะฮะแล้วก็ให้รายละเอียดเพิ่มเติมบอกว่า ขณะนี้ทั้งโรงเรียนมีครูเยอะมากนะ
กี่คนฮะ สองคน มีครูเนี่ยครูพรพิมลเนี่ยกับครูธุรการดูแลนักเรียนสี่สิบคน
แล้วก็มีครูที่เพิ่งเกษียณมาช่วยสอนคนหนึ่งเกษียณไปแล้วนะ
เกษียณไปแล้ว กลับมาช่วยสอนนะแต่กลับมาช่วยสอน
โดยสาเหตุที่ไม่เหลือครูที่โรงเรียนนี้เลยนะครับเพราะว่ามีสองท่านเพิ่งเกษียณไป
และอีกคนเนี่ยก็เพิ่งไปสอบบรรจุได้ที่กรุงเทพมหานครอันนั้นเขาก้าวหน้าให้เขาไป
ส่วนท่านภูมิในการโรงเรียนท่านเพิ่งขอย้ายกลับภูมิลำเนาไป
เมื่อเดือนตุลาคมนี้เนี่ยเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยปีงบประมาณที่ผ่านมา
ตอนนี้นะนะฮะปุ้ยหัวเราะอะไร เออบอกว่าเขตพื้นที่การศึกษาจ๋าจัดสรรอัตรากำลังมาหน่อยนะครับ สงสารครู
หลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปมีคนเข้ามาถาม

บางคนสอบถามว่าที่โรงเรียนมีครูคนเดียวจริงเหรอ
บางคนบอกว่าเติบโตเร็วมากเป็นครูผู้ช่วยปีเดียวกระโดดเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแล้ว
แต่ไปถามเขาก่อนว่าเขาอยากเป็นหรือเปล่า
ใช่ค่ะมันจำเป็นอะ เออนะฮะแล้วก็มีหลายคนเห็นใจ
ที่คุณครูคนเดียวต้องดูแลทุกอย่างทั้งโรงเรียน
ครูคนเดียวเป็นทุกอย่างให้เราแล้วจริงฮะ
เห็นใจนะคะนี่คือตอนหลังเนี่ยคนมาสอบเป็นครูน้อยลง
เพราะว่าครูไม่ได้ถูกบรรจุเป็นข้าราชการและเป็นอัตราจ้าง
ำเน็ตบำนานหรือว่าสิทธิประโยชน์ต่างมันไม่เหมือนเมื่อก่อน
ก็เลยทำให้คนไม่อยากเป็นครูแล้วก็ขาดแคลน

ร้ายนะเออ ให้กำลังใจคุณครูนะครับ นะคะ ใช่ครับ